เปิดปากกับภาคภูมิ ที่เราจับได้หนึ่งหนึ่งในเด็กคนนั้นน่ะคือสามครั้งที่เราจับได้คาหนังคาเขา
แต่ครั้งครั้งครั้งก่อนก่อนอะครั้งหนึ่งครั้งสองอะเราบอกเขาว่าเอ๊ะทำอะไร แล้วเราก็ให้เขาซื้อขนมที่เขาหยิบ แล้วเราก็ปล่อยผ่าน
ครั้งที่สองเอ๊ะทำอะไร เอ๊ะทำอะไร เขาเอาขนมไปวางแล้วบอกว่าไม่ซื้อก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้วเขาก็กลับไป
หลังจากนั้นก็มาขโมยอีก เราเชื่อไหมคะว่าวันที่เราจับได้อะเขาทำสำเร็จไปแล้วรอบแรก
พฤติกรรมเขาเขาได้แล้วเขาจะไปยืนหัวเราะอยู่ข้างหน้า มันหยามกันเกินไป เขาจะหัวเราะว่าตอนนี้เขาได้กี่ชิ้นกี่อันตรงนี้แหละ ไม่ได้ไกลเลยนะ ยืนอยู่ตรงนี้เลย
ตรงหน้าแล้วเขาจะแบบอย่างเงี้ยเขาจะดีใจว่าตอนนี้เขาเอาของเราไปได้กี่ชิ้น
ก็ไปเจรจาต่อรองให้ครั้งแรกให้เหลือคนละห้าหมื่นบาทครับ ซึ่งซึ่งผู้ปกครองเห็นว่ามันเยอะเกินไปอะครับ
วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในสังคมนะครับ
เนื่องมาจากมีคุณพ่อของน้องที่เป็นเด็กนักเรียนชายคนหนึ่ง
อายุสิบสามปีเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพยาว
ไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
บอกว่าลูกชายกับเพื่อนๆตามข่าวนะฮะ รวมห้าคน เข้าไปในร้านค้าของทางโรงเรียน
แล้วไปขโมยของที่เป็นชาเขียวเป็นขนม จากนั้นทางร้านค้าเนี่ยเขาจับได้
ก็เลยเรียกมาเจรจาพูดคุยกันระหว่างผู้ปกครองของเด็กทางโรงเรียนด้วยนะฮะ
ตกลงกันเนี่ยจากค่าเสียหายที่ทางร้านเขาเรียกคนละหนึ่งแสน
เขาลดให้ เหลือคนละห้าหมื่นต่อมาเนี่ยมีลดเพิ่มอีกเหลือสองหมื่น
แต่ คุณพ่อของ หนึ่งในน้องที่ก่อเหตุเนี่ย ไปร้องขอความเป็นธรรม
จากทางมูลนิธิปวีนาบอกว่าอย่างนี้มันไม่เป็นธรรม เรียกเงินมากเกินไปหรือเปล่า
ลูกเขาเพิ่งก่อเหตุครั้งแรก ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งทางเจ้าของร้าน
เขาบอกเขาก็อยากจะชี้แจงในมุมของเขา เรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับ ข่าวที่ออกมาทั้งหมด
เขาอยากให้ฟังข้อเท็จจริงทางฝั่งเขาบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
คุยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเปิดปากกับภาคภูมิเจ้าของร้านที่เกิดเหตุ
เขาบอกเขาอยากเปิดใจเขาอยากเปิดความจริงในฝั่งเขาด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังนะฮะส่วนคุณพ่อของน้องนะครับ
เราติดต่อพูดคุยแล้ว ถ้าคุณพ่อวันนี้คุณพ่อบอกต้องขับรถไปหลายที่ต้องทำงานถ้าสะดวกยังไงเนี่ยรับสายพูดคุยกันนะฮะ
เพราะว่าทางเจ้าของร้านเขาบอกยังไม่ได้คุยกันเลยเขาก็อยากคุยด้วยเหมือนกันเผื่อจะพูดคุยตกลงกันได้ และแน่นอนว่าในประเด็นทางข้อกฎหมายนะครับวันนี้ผมเชิญทนายมาด้วย
วันนี้แขกรับเชิญสองท่านที่รายการนะครับเจ้าของร้านที่เกิดเหตุนะฮะคุณสเตฟานีเสี่ยวผิงหรือว่าคุณผิง อีกท่านหนึ่งทนายเกิดผลแก้วเกิดครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีฮะคุณผิงสวัสดีทนายเกิดผลนะฮะเดี๋ยวต้องคงต้องขอคำปรึกษาหรือว่าเรื่องทางกฎหมายด้วยเอาทางคุณผิงก่อน
คุณผิงโอ้โหเห็นบอกว่าสังคมวิพากษ์วิจารณ์เข้ามานี่หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะ ค่อนข้าง หนักเลยนะ ค่อนข้างหนัก พอสมควรค่ะหนักใจตัวเองด้วยเพราะว่าทุกคนตัดสินแล้วว่าเราเป็นแบบนั้นไม่ไม่ไม่ได้บอกทุกคนเนาะ บางส่วนแต่ก็เยอะพอสมควร อืม เดี๋ยวคงคงจะต้องถามกันโดยเฉพาะคำถามที่ว่าโอ้โหเรียกเขาทั้งแสนนึงเลยเหรอเด็กแต่ละคนเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อน เอาเอาเรื่องที่ร้านก่อนร้านนี่เป็นร้าน สวัสดิการ ไม่ใ

รอบอ่าเด็กๆวันวันเราเราต้อง เป็นวันที่ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็ก็คือวันนั้นเนี่ยโอเค คุณแม่แล้วก็พี่ๆพนักงานก็ดูแลร้านขายของกันไป ก็วันนั้นก็คือเข้าร้านสายหน่อยเข้าไปก็คือคุณแม่บอกว่า เวันที่ แปดธันวาคม พฤหัสบดีที่ผ่านมา แปด ธันวาคม ด็กมีปัญหานะขโมยของแล้วพี่พนักงานจับได้ ตรงนั้นเลยเราก็อืม
แบบ เกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วพี่เขาก็บอกว่าเด็กกลุ่มเดิมที่กลุ่มเดิมนั่นแหละก็คือรู้กันว่าเด็กกลุ่มนี้แหละที่เราจับตามองเขามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ก็คือเขามีพฤติกรรมขโมยของแล้วเราจับได้มาหลายครั้งแล้ว ก็ตักเตือนก็แล้วส่งเด็กให้ทางโรงเรียนหักคะแนน
เข้าสู่กระบวนการปกติของฝ่ายปกครองโรงเรียนนะคะมาแล้ว ในเด็กกลุ่ม
กลุ่มสี่ห้าคนตกลงกี่คนนะที่อ่า ถ้าถ้าตอนนี้ถ้าทั้งหมดเลยอะก็คือหกคน หกคนนะไม่ใช่ห้า
ไม่ใช่ห้าค่ะแต่แต่เราจะต้องบอกอย่างนี้ว่าหนึ่งถึงสามคือเด็กสามคนนี้รับสารภาพแล้วก็ยอมรับผิด
แล้วก็เล่าให้เราฟังในสิ่งที่เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยขโมยไปครั้งนั้นครั้งนี้ครั้งนั้นครั้งนี้ที่เราจับไม่ได้
เขาก็เล่าให้เราฟังเขาเล่าเล่าหมดเลยอืมส่วนเด็กคนที่สี่กับคนที่ห้าต้องบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
หลังจากสอบสวนแล้วคือเขาไม่ได้ทำแต่ว่าเขาแค่ทานขนมที่เพื่อนลักขโมยมาเนี่ยทานด้วยกัน
ซึ่งก็พิจารณากันในโรงเรียนว่าถือว่าไม่มีความผิดเนอะ
เพราะว่าโดยปกติของเด็กมหนึ่งอะค่ะถ้าเกิดเพื่อนแบ่งขนมหรือเพื่อนกินขนมแล้วแบบกินกันไหม
เขาก็คงทานเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้คิดอะไรที่มันลึกลงไปกว่านั้น
เราก็เลยคิดว่าไม่มีความผิดใช่เราตอนวันแรกเลยอะค่ะวัน
วันที่เกิดเหตุวันแรกเลยเนี่ยเราเรารู้สามคนเพราะว่าเพราะว่าเราจับได้คนที่สาม
เขาก็ซัดทอดไปคนที่หนึ่งคนที่สองอืมเรารู้แค่สามคนค่ะส่วนน้องคนที่หก
เรามารู้หลังจากที่เรามารีลันกล้อง เรามารีลันกล้องดูเองเพราะเราอยากจะเก็บหลักฐาน อ่า
เพื่อที่ว่าจะเอาไปให้ผู้ปกครองเขาดูให้โรงเรียนประกอบว่าเราไม่ได้พูดไปเองนะครับค่ะ
เราถึงมาเห็นว่าเอ๊ะมันมีเด็กคนที่หกอีกนี่ที่เรายังไม่ได้เจอยังไม่ได้คุยเลย
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมได้คุยกับคุณผิงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
จะได้ช่วยคุณผิงสรุปเรื่องราวตรงนี้ด้วยเดี๋ยวจะได้คุยกันว่าเออมันไปเป็นแสนนึงยังไงนะ

โมงเช้ากับเก้าโมงเช้าเวลาโดยประมาณ

สมมุติว่าชื่อน้องน้องสาม อ่ากับน้องหกด้วย น้องสามกับน้องหก

กับห้าเนี่ยก็คือเพื่อนบอกเอาไปแบ่งเพื่อนกินซึ่งเราตัดทิ้งไปแล้ว ตัดไปค่ะ
จากนั้นวันนั้นเลย
วันที่แปดธันวาคมเนี่ยวันนั้นเลยทางคุณผิงทางร้านเนี่ย
ก็เลยบอกทางโรงเรียนทางโรงเรียนก็เลยแจ้งผู้ปกครองของน้องเขา
บอกว่าต้องมาคุยกันนะ ซึ่งซึ่งมา ซึ่งมาสามคนก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะก็ คือ ก็คือ
ใช่ค่ะก็คือวันนั้นเลยโรงเรียนก็ร้อนใจอืม
รีบโทรติดต่อผู้ปกครองของเด็กเด็กสามคนรีบมากัน
ผู้ปกครองก็ก็รีบมาค่ะเราก็รีบไปเหมือนกันคือตอนนั้นก็ยอมรับว่าแบบ
อืมอีกแล้วกลุ่มนี้เลย อืม ค่ะก็แบบ นิดนึงเสียความรู้สึกเยอะพอสมควร
ในห้องผู้ปกครองที่โรงเรียนเขาเชิญมา ก็จะมีใครมีเด็กสามคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งสองสาม อ่าน้องสี่น้องห้าตัดทิ้งไป เพราะว่าแค่ร่วมกิน ใช่ค่ะ ใช่
ส่วนน้องหกเนี่ยที่คุณพ่อเขาไปหาคุณปวีนาเนี่ย ทาง ผู้ปกครองไม่ได้มา ใช่ ค่ะ
วันวันนั้นเนี่ยเรายังไม่ทราบเรื่องของน้องหก
เพราะว่าน้องหนึ่งสองสามไม่ได้ซัดทอดไปถึงน้องหก
แต่เรามาดูกล้องตอนหลังเราเห็นน้องหก ที่เขาอยู่ที่เขาอยู่ในในกลุ่มเพื่อนเพื่อนเขาด้วย ใช่ค่ะเป็นวันถัดมา ใช่
ก็เลยมีหนึ่งสองสามแล้วก็มีผู้ปกครอง แล้วก็มี ผู้บริหารของโรงเรียน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วยังไงมันถึงไปไปเจรจาต่อรองอะไรกันยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คือวันนั้นน่ะยอมรับว่าแบบ อืมกลุ่มเดิมเลยนะ
เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นทางร้านขอแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะ
เพราะว่าเราเคยจับเขาได้แล้วก็ตักเตือนเขาไปแล้ว
แต่ปรากฏว่าคำตักเตือนของเรามันไม่เป็นผล เด็กเขาไม่ได้กลัว
เขาเขายิ่งเขายิ่งรู้สึกว่าเอ๊ะเขาทำได้นี่
เขาไม่เดือดร้อนไม่ไม่โดนอะไรเลยนะเขาก็ทำไปเรื่อยอะค่ะ
เรายืนยันว่าเราจำได้ว่าเขาก่อเหตุหลายครั้งเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีภาพที่คุณแม่ถ่ายหนึ่งในขอขอเอาภาพพิงเป็นน้องหนึ่งแล้วกัน
เคยถ่ายน้องหนึ่งเมื่อวันที่สิบสองกันยายนมาแล้ว

เคยก่อเหตุมาแล้วอืมใช่ค่ะ
แล้วน้องเขาก็ยอมรับว่าเขาก็เคยก่อเหตุมา
ถูกต้องค่ะเขาก็มาเล่าให้ฟังตอนที่เขารับสารภาพ
ว่าเขาทำไปกี่ครั้งเราก็เอาเหรอตอนนั้นด้วยเหรอ

ได้คุยกันก็คือตอนนั้นก็คือก็ยอมรับว่าแบบก็โพร่งไปด้วยโพร่ง
ว่าถ้าไม่ให้ดำเนินคดีก็หนึ่งแสน

บอก อ่าทุกคนก็ตกใจก็ก็ยอมรับว่าอยากที่จะให้ทุกคนแบบ

อยากให้ทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็ก
ช่วยฟังเสียงเราหน่อยช่วยสนใจปัญหานี้หน่อย
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือพูดออกไปให้แบบทุกคนสนใจเราหน่อย
คือที่ผ่านมาเราบอกว่าเราโดนเราโดนไม่มีใครสนใจสักเท่าไหร่
คือเรื่องมันเล็กอะค่ะ ใช่ อันนี้คือเจตนาของเรา
เดี๋ยวผมขอพักแป๊บเดียวทนายเกิดผลให้เดี๋ยวคงต้องมาถามกันนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
ที่คุณผิงบอกว่าถ้าไม่อยากให้แจ้งความดำเนินคดีกับเด็ก
ขอคนละหนึ่งแสนค่าเสียหาย ใช่ค่ะ
แล้วมันยังไงต่อเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ เปิดปากกับ
ภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเลย
เฟซบุ๊คไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีทาง ยูทูบ ด้วย
ซึ่งแน่นอนว่า คำถามคอมเมนต์ต่างที่เข้ามาเนี่ยจะมีสองมุมนะครับ
โดยเฉพาะมุมของทางฝั่งของทางร้านค้าเขาคุณผิงบอกว่าคุณผิงกับคุณแม่
ใช่ค่ะแต่ช่วงช่วงหลังพอเริ่มรู้สึกว่าเครียดมากขึ้นเราก็ต้องหยุด
ก็ต้องหยุดเหมือนกัน อ่านไม่ไหวแล้ว อ่านไม่ไหวแล้ว

พอบอกกับทางผู้ปกครองของเด็กสามคนที่เจอตอนแรกเนี่ย

ถ้าไม่อยากให้แจ้งความขอค่าเสียหายคนละหนึ่งแสน

ทุกคนขออ่าจริงจริงที่เราตัดสินใจลดให้ครึ่งหนึ่ง
เพราะเห็นว่าเด็กสารภาพครับเด็กเล่าให้ฟังหมดเลย
ว่าทำกี่ครั้งเอาอะไรไปบ้าง
เขาก็เล่าให้ฟังตามภาษาเด็กเลยอะค่ะ เราก็โอเคงั้น ลดให้ครึ่งนึงนะ ครับ
ก็วันนั้นเราก็บอกห้าหมื่นคือคือแต่แต่ใจเราเนี่ยใจเราเนี่ย
เราไม่ได้จะเอาห้าหมื่นหรอกเรามีเราเรารู้อยู่แล้ว
เรารู้ตัวเราอยู่แล้วว่าไม่ใช่ห้าหมื่นแต่วันนั้นทำไมเราถึงไม่ยอมลดให้เขา
เพราะว่าคิดเอาว่าอย่างน้อยในช่วงเวลาเจ็ดวันเนี่ยขอให้เป็นบทเรียนกับเด็ก
ว่าถ้าเขาทำแบบนี้พ่อแม่เดือดร้อนนะ
คือพอคุณผิงลดให้เหลือห้าหมื่นเพราะเห็นว่า พ่อแม่เขาสารภาพแล้วเขาก็ไม่อยากให้แจ้งความ ใช่
คุณผิงให้เวลาผู้ปกครองของเด็กสามคนนี้เจ็ด เจ็ดวัน
วันก็คือมาเจอกันวันที่สิบสี่ธันวาคม

ก็คือเมื่อวานนี้ ที่คุณผิงนัดมาเจอกันอีกครั้งใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ

แล้วคุณผิงก็บอกว่ากำลังจะบอกเราว่าความจริงคุณผิงก็คิดอยู่ในใจว่าคุณผิงอยากจะลดให้อีกใช่ไหมฮะ
มันลดอยู่แล้วอะค่ะคือรู้ว่าตัวเลขมันมันมันสูงเข้าใจจะลดอยู่แล้ว
แล้วเมื่อวานก็เลยมาเจอกันแล้วเป็นยังไงครับเมื่อวาน
เมื่อวานก็คือทุกคนเตรียมเงินมาเราเรารู้แหละว่าทุกคนเตรียมเงินมา
เพราะว่า เขาก็ไม่อยากจะให้ มันไปขั้นตอนที่หนักกว่านี้หรือว่าเข้ากระบวนการทางกฎหมาย
ทุกครอบครัวก็คือไม่อยากให้ลูกไปตรงนั้นก็ ยอม เพราะว่าเด็กๆรับสารภาพทุกคนก็ยืนยันว่าเด็กๆเนี่ยสำนึกผิดแล้วนะ
เด็กๆแบบสำนึกผิดจริงๆเข็ดหลาบจริงๆเราก็โอเค พอจะรู้แหละว่า เจ็ดวันในช่วงเวลาเจ็ดวันเนี่ยพ่อแม่หรือทุกคนน่ะจะต้องเครียด
ซึ่งจริงตัวเราเราก็เครียด เราเราทำไปเหมือนเหมือนเวลาเราลงโทษลูกเราเราก็เครียด ก็เป็นเจ็ดวันที่แบบ ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะทรมานแบบนั้นเหมือนกัน
เพราะว่ามันก็จิตตกมันก็น้อยว่าเอ๊ะ เขาจะหาเงินมาไหมหรือว่าเราแบบเราทำแบบนั้นไปแล้วมันจะดีไหมนะก็แอบคิดมาตลอดเจ็ดวัน พอ
แล้วสรุปเมื่อวานเจอกันแล้วเป็นยังไงฮะเมื่อวานครับ ทุกคนก็คือยอมรับผิดนะ ยอมรับผิดนะ ทุกคนยอม เราก็เลยบอกว่าทุกทุกคนก็
ต่อรองเลยค่ะเพราะรู้อยู่แล้วคือคือคือเราก็บอกบอกผู้ปก
อันนี้มาเจอกันเขาก็ขอต่อรองอีกอย่างนี้เหรอฮะ
ต่อรองค่ะครับคือใจอะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะลดอืม
เราก็เราก็ฟังเขาต่อรองครับ
เราก็ฟังเขาต่อลองเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เท่านั้น
เราก็ยังแอบบอกเขาว่าเราก็ยังพูดบอกเขาว่าแอบเสียใจนะ
ที่ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่ครอบครัวจะทำต่อจากนี้เลย
ว่าเขาจะไปสอนลูกยังไงมีมาตรการยังไง
ที่จะทำให้แบบน้องเติบโตไปเป็นคนดีของสังคมได้
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเรื่องพฤติกรรมเรื่องอะไรเลย
ทุกคนก็ต่อลองต่อลองต่อลอง

สรุปก็เลยโอเคโอเคทุกคนต่อรองเรารู้ งั้นครับ
งั้นเราเดินกันมาคนละครึ่งทางเนอะเราเราถอยให้ครึ่งทาง
จากที่แสนนึงถอยเหลือห้าหมื่นมาแล้วเมื่อวานนี้เขาขอต่อรองอีก

ใช่ค่ะก็ถอยลงมาเหลือสองหมื่นห้า

ก็เลยคิดว่าจำนวนนี้มันเป็นจำนวนที่มากพอที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับบทเรียนแล้วล่ะ
คือเขาเขาคงเขาคง รู้แล้วล่ะว่าผลกระทบอะ มันมันร้ายแรง มันเดือดร้อนเดือดร้อนจริงๆ
ไม่ใช่แค่เดือนตักอ่าไม่ใช่แค่โดนตักเตือน

ไม่ใช่แค่โดน

นี้ใช่ค่ะแต่ขออนุ

บุญนะ ทุกคนร่วมอนุ

คุณผิงบอกว่าพอคุยกันในรอบแรกเสร็จใช่ไหมครับในวันแรกเลย
แล้วเราย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิดเพื่อจะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานใช่ไหม

แล้วก็เลยไปเจอว่าเอ้ามีเด็กอีกคนนึงเนี่ยที่ร่วมก่อเหตุกับเพื่อน

แต่คุณพ่อเขาไม่มาเลยจนกระทั่งคุณพ่อเขาไปหา มูลนิธิปวีนา

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะคุยกับทางทางน้องหกนะครับเรื่องของน้องหกนะฮะ
เพราะว่าน้องสามคนแรกเนี่ยจบแล้วอีกสองคนที่กินของเพื่อนก็จบไปแล้ว

โดยโดยขั้นตอนวิธีการต่างเนี่ย โดยหลักการแล้วมันมันเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับทนาย
คือเมื่อมันเมื่อมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแน่นอนนะครับมันก็ต้องมีการพูดคุยกัน
ถ้ามันคุยกันไม่ได้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าเนื่องจากว่าเด็กเหล่านี้เป็นเด็กและเป็นเยาวชนมีกฎหมายเด็กเกี่ยวข้อง

ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนในในประมวลกฎหมายอาญานะครับ
ถ้าอายุไม่เกินสิบสองปีเด็กทำผิดไม่ต้องรับโทษ
ปีแต่ไม่เกินสิบห้าเด็กทำผิดสารจะไม่ลงโทษแต่จะใช้วิธีอื่น
เช่นว่ากล่าวตักเตือน ให้การฝึกอบรมประมาณนี้นะครับ
ซึ่งขบวนการนี้ในคดีอาญากฎหมายมุ่งเน้นเรื่องการปรับปรุงพฤติกรรม
ของผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน
เพราะฉะนั้นการดำเนินการต่างมันก็ต้องผ่านขบวนการ
แต่ในส่วนทางความเสียหายทางแพ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
แน่นอนครับเจ้าของร้านค้าผู้ได้รับความเสียหายก็ต้องได้รับค่าชดเชยค่าชดใช้
แต่เนื่องจากคดีอาญาไม่ได้มุ่งเน้นเรื่อง การเยียวยาเป็นตัวเงิน
มุ่งเน้นเรื่องการปรับปรุงพฤติกรรมของคน
ในความเสียหายทางอาญาเนี่ยเสียหายเท่าไหร่เรียกได้เท่านั้น
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการค้าความ คือเอาคดีอาญามาบีบเพื่อให้ได้เงินทางแพ่ง
หรือไม่ก็ต่างคนต่างใช้สิทธิ์ตามอำเภอใจซึ่งก็พบเห็นอยู่หลายหลายที่
อย่างเช่น ติดป้ายประกาศในในร้านสะดวกซื้อว่าถ้าพบเห็นการลักทรัพย์จะปรับร้อยเท่าพันเท่าสิบเท่า ครับ
เคยขึ้นศาลจริงก็มีนะครับ ถูกจับลักทรัพย์ ไปปรับเขาห้าห้าห้าเท่าร้อยเท่าเนี่ย
สารไม่ได้ให้นะครับเพราะความเสียหายมันไม่ถึงจริงๆนะครับแต่บทลงโทษก็มีของมันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นขั้นตอนและขบวนการในการคุยกับเด็กเนี่ยมันอาจจะคุยได้เพราะเรียกผู้ปกครองเรียกอะไรไม่ได้
แต่ การเรียกร้องค่าเสียหายและค่าสินไหมทดแทนเนี่ย ในทางกฎหมายถือว่า ใช้สิทธิ์ เกินควร
ใช้สิทธิ์เกินควรหรือเรียกว่าเรียกร้องโดยไม่มีกฎหมายรองรับ
แต่ถ้าเกิดฟังจากทนายเกิดผล คือถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับแล้วไปถึงชั้นศาลเนี่ย
ก็เหมือนที่ทนายเกิดผลบอกก็คือว่าการปรับเนี่ยมันอยู่ในกรอบของคดีอาญา

ทนายเกิดผลบอกว่าอะไรนะครับคือมันต้องปรับตามตามค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงใช่ไหม
ในค่าค่าปรับมันจะมีกฎหมายบัญญัติไว้ใช่ไหมครับเช่นถ้าเป็นผู้ใหญ่ยก คดีลักทรัพย์
แล้วแต่สารจะใช้ดุลพินิจส่วนเองค่าเสียหายเรียกว่าค่าสินไหม
ค่าสินใหม่ทดแทนตัวเนี้ยเป็นเรื่องที่ผู้เสียหายต้องเรียกร้อง
แต่เรียกเรียกร้องค่าเสียหายเนี้ยต้องตามความเป็นจริงอืม
เสียหายเท่าไหร่ล่ะถูกลักไปห้าร้อยบาทก็ต้องเรียกได้แค่ห้าร้อยบาท
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นค้าความกัน คือถ้าเขาไปตกลงกันเอง
โดยที่จะได้ไม่ต้องไปถึงโรงพักขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย
แบบนี้ได้ไหมครับทนายเกิดผลครับ ถามว่าได้ไหมได้ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเตรียมใจ
ครับ ครับถามว่าได้ไม่ได้แต่ถามว่า
ถ้าเขาไม่จ่ายล่ะหรือจ่ายไปแล้วเขามาฟ้องเรา
ภายหลังว่าถูกบังคับแบบนี้มันก็อาจจะเกิดความเสียหายด้วย
อย่างนี้ก็คือน้องหนึ่งสองสามผู้ปกครองเต็มใจ
ก็เลยถึงต้องย้อนมาถึงน้อง คนที่หก ที่คุณพ่อไปหาคุณปวีนา
คือคุณพ่อของน้องถ้าเกิด ฟังเราอยู่นะครับแล้วอยากจะพูดคุยร่วมกันนะฮะ
ยังไงรับสายโทรศัพท์แล้วพูดคุยกันได้ความจริงก็คุยกันมาตลอดวันสองวันนะ
แต่วันนี้คุณพ่อบอกแหมติดงานต้องขับรถขับรถอยู่จริงนะครับหรือถ้าใส่หูฟังใส่บลูทูธอะไรได้
คุณพ่อของน้องบอกว่าอย่างนี้นะครับทนายเกิดผลครับคุณผิงครับ บอกว่า หนึ่งละ ไม่มีเงินชดใช้
คือเขารู้ตัวเลขแรกก็คือหนึ่งแสนแล้วลดเหลือห้าหมื่นแต่ไม่ได้มาคุยเมื่อวานนี้ที่คุณผิงลดเหลือสองหมื่นห้า
คุณพ่อก็เลยยังคิดว่าเป็นห้าหมื่นอยู่นะครับหนึ่งไม่มีเงินชดใช้สองมองว่าไม่เป็นธรรมเป็นการเรียกค่าเสียหายที่ เกินเหตุเกินกว่าเหตุ
แล้วก็สาม ลูกชายอายุสิบสามเพิ่งทำผิดครั้งแรก คุณพ่อเขายืนยันอย่างนี้ทีนี้ก็เลยยังไม่ได้คุยกัน
คุณคุณผิงมองยังไงตรงนี้สำหรับสิ่งที่คุณพ่อเขายังไม่ได้มาคุยกับคุณผิงเลย
คือเขาต้องมาคุยกับกับกับโรงเรียนแล้วก็กับเราก่อน กับร้านค้าก่อน เขาเขาต้องมาแสดงเจตนาด้วยความบริสุทธิ์ใจก่อนว่าเขารับผิดไหมลูกเขาผิดจริงหรือไม่ครับ อืม
ถ้าผิดจริงแล้วเราจะรับผิดชอบกันยังไง ตรงเนี้ยค่ะคือเขายังไม่มาคุยเลย ว่า อะไรยังไง
หรือคือจริงแล้วเราก็อยากให้เขามาไก่เกลี่ยอยากเห็นเจตนาของเขาเหมือนกันว่าเจตนาเขาจริงใจไหมที่จะ กลับไปดูแลลูกหลาน
เขามีเจตนาที่จะเอาไปปรับปรุงจริงเขายอมรับจริง
อีกอีกเคสคือน้องหกเนี่ยยังไม่เคยเจอยังไม่เคยคุย
ยังไม่เคยไก่เกลี่ย ยังไม่เคยอะไรใดเลย
ในในคุณผิงลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่ากรณีของน้องหกอะ
วันที่เราไปเจอกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าเขาก็อยู่กับน้อง
คนที่สามที่เข้ามาเอาของนั่นแหละ มันมันมันเป็นยังไงต่อ

ก็หลังจากที่เราคุยเราคุยรอบแรกกันไปเสร็จ
ก็มานั่งดูคลิปมานั่งรีลันกล้องวง ขอโทษค่ะ กล้องวงจรปิด
เราเราก็มานั่งดูว่าเอ๊ะยังไงก็เพื่อที่จะแบบเก็บหลักฐาน
แล้วเราก็มาเจอว่าวันที่เราจับน้องสามพร้อมกับของกลางได้เนี่ย
เขามีเพื่อนอีกคนนึงซึ่งก็คือน้องหกเนี่ยยืนประกบอยู่ด้วยกัน
ก็คือเดินอยู่ข้างข้างเดินไปไหนมาไหนด้วยกันครับ
เลือกของด้วยกันหยิบด้วยกันทำอะไรด้วยกัน
เราก็เลยเอ๊ะแบบนี้ไม่ใช่แล้วมั้ง น่าจะมีอะไรแหละ
เราก็เลยโทรบอกครูประจำชั้นบอกว่า เอ่อมีคลิปเพิ่มเติมค่ะ
อยากจะให้เด็กเนี่ยมาดูหน่อยแล้วก็อธิบายกับเราหน่อย
ว่าในคลิปเนี่ยมันเป็นยังไง
พอเด็กมาก็นั่งคุยกันเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนค่ะ
เป็นเป็นเพื่อนที่ทำด้วยกันก็กินด้วยกัน
หลังจากนั้นคุณครูคุณครูประจำชั้นก็โทรหาอ่าผู้ปกครองของเด็กน้องหก ครับ
ผู้ปกครองก็ บอกแหละว่าหลานเล่าให้ฟังแบบนี้นะ

คิดว่าน่าจะคุณยายหรือคุณย่าใช่ คุณย่านี่แหละครับ
แต่คุณพ่อเนี่ยทำงานที่ชนบุรี อ่า ใช่ค่ะ
คือตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพ่อแม่เขา
เพราะว่าผู้ปกครองคุณครูโทรหาผู้ปกครองเนี่ยน่าจะเป็นคุณย่าหรือคุณยาย
คุณย่าก็บอกว่าหลานบอกว่าไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ
เราก็บอกว่าคุณยายมาดูคลิปก่อนก็ได้
มาเพราะว่าคลิปมันเป็นหลักฐานมันมีหลักฐาน
เราไม่ได้ปรับปรำเราไม่ได้พูดเอาเอง
คือมามาคุยกันหน่อย ครับ
คุณครูเขาก็เลยนัดเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยวัน
วันพฤหัสเนี่ยเรานัดหนึ่งสองสามละ
ครอบครัวเขาเขารู้แล้วอ่าวันวันวันถัดมาเนี่ย
เราก็เลยนัดบอกเขาว่าถ้ายังไงมามาเคลียร์นะ
มานัดไก่เกลี่ย วันที่สิบสี่นะ
เขาก็โอเคเขาก็รับทราบไปแค่นั้นเราก็รู้แค่นั้นครับ

เขาคงครอบครัวเขาคงมาเจรจามาคุยกับเราแหละ

ใช่ค่ะเขาคงมาไก่เกลี่ยแหละ
แต่ปรากฏว่าก็เขาก็ไม่ได้มา

ใช่ค่ะคุณครูบอกว่าเขาไม่ได้มานะ
ผู้ปกครองของน้องหกเนี่ยเขาไม่ได้มานะ

พอเห็นข่าวที่ทางคุณพ่อน้องหก
เขาไปร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือ
แล้วข้อมูลออกมามาเป็นอย่างนี้อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย

ก็ตกใจบ้างค่ะแต่ก็แต่ก็ไม่ได้ไม่
คือเราเราไม่ได้คิดว่าเราทำอะไรผิด

แสมันถาโถมาเลยนะโอ้โหร้านค้าไปเรียกเงินเด็กคนละแสนบาท
เด็กแค่ ขโมยชาเขียวไม่กี่ขวดขนมอีกไม่กี่ห่อ
คือคือใช่ค่ะคือพาดหัวข่าวมันเป็นแค่นั้น
โดยที่แบบรายละเอียดลึกเนี่ยเขายังไม่ได้ขอรายละเอียดจากเราเลย
เอาละวันนี้รายละเอียดต่างข้อที่จริงต่างก็ได้ฟังจากคุณผิง
อยู่พอสมควรแล้วนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นมาแบบไหนอะไรยังไง
แต่ในมุมหนึ่งก็คือยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อของน้องหกสักที

แล้วอีกอย่างหนึ่งแน่นอนว่ามันมีคำถามตามมา
ว่าเออทำไมไม่แจ้งความ ทำไมไม่ดำเนินการตามกระบวนการ
ทำไมถึง ไปเรียกเงินเลยเรียกแม้ว่าจะลดลงมาแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
เดี๋ยวอีกสักครู่ เดี๋ยวให้คุณผิงตอบให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ
อีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ

เปิดปากกับภาคภูมิอ่าท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
ผู้ชมส่งข้อความเข้ามาหลากหลายเหลือเกินนะครับทีนี้ขอต่อเลยนะครับ
คุณผิงครับ ค่ะ ทนายเกิดผลด้วยนะครับจะได้ฟังข้อมูลด้วยกันด้วย
ทีนี้พอพอเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
มันมีคำถามตามมาทันทีว่าทำไมไม่แจ้งความตามกระบวนการตั้งแต่แรก
แล้วไปเรียกตั้งแสนหนึ่งครั้งแรกเนี่ย หลังจากที่มีมีประเด็นนี้ขึ้นมา
ก็ขอขอความเห็นใจอย่าให้ไปถึงขั้นตอนนั้นเลยนะ
เรามาไก่เกลี่ยกันด้วยวิธีอื่นเนอะเราเราอ่า
เราไปทางอื่นดีกว่าอย่าให้ไปทางนี้เลยมันมันจะแบบ
กระทบกับเด็กมากมากเพราะว่าลูกลูกหลานเขาเนี่ย
สำนึกผิดแล้วนะให้โอกาสน้องเถอะ
คำว่าให้โอกาสน้องเถอะเราก็เลย
โอเค เราจะไม่ไปทางนี้ก็ได้ แต่
ทางไหนล่ะที่น้องจะได้บทเรียนจริง
แล้วเป็นบทเรียนที่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเปลี่ยน
ของเด็กและผู้ใหญ่ เปลี่ยนทัศนคติของเด็กๆ
ทุกคนที่ได้รับรู้เหตุการณ์นี้ว่า
ต้องเข็ดต้องหลาบนะ ต้องเข็ดหลาบนะ
เดือดร้อนขนาดนี้กลัวนะไม่ทำแล้วนะเรื่องนี้ร้ายแรงนะ
แต่แต่ตอนนั้นคุณผิงไม่คิดเหรอครับว่าถ้าถ้าเราไปแจ้งความ
แล้วถ้าเด็กได้เจอว่าอุ้ยตำรวจเรียกมา
มาอยู่ต่อหน้าสหวิชาชีพมาร่วมกันสอบปากคำมีอายการ
มีตำรวจ มีผู้ปกครองเอออันนี้เด็กก็เด็กก็อาจจะกลัว

โรงเรียนโรงเรียนก็ขอร้องค่ะ ยืนยันว่าผู้ปกครองแล้วก็
โรงเรียนเนี่ยขอร้องคุณผิงใช่ไหมครับว่า อย่าแจ้งความเลย ใช่ค่ะ อย่าให้ไป
ถึงขั้นตอนทางกฎหมายเลยเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่
แล้วทีนี้พอคุณผิงลดจากหนึ่งแสนมาห้าหมื่น
แล้วสุดท้ายเหลือสองหมื่นห้าทำไมถึงเป็นสองหมื่นห้าครับทำไมไม่เป็น
สองหมื่น อ่าหมื่นหนึ่งห้าพัน
ห้าร้อย ก็คือก็คือคิดง่ายๆว่าเราถอยกันคนละครึ่ง
ในในเมื่อผู้ปกครองรับรู้ปัญหาแล้ว
แล้วก็ ไม่ได้เข้าข้างลูกหลาน
ไม่ไม่ได้ปกป้องเขาในทางที่ผิดแล้วก็ยอมรับ
เด็กก็ยอมรับผู้ปกครองก็ยอมรับเราก็เลยคิดว่างั้นเราถอยกันคนละครึ่งเนาะ
แค่นั้นเลยค่ะคิดแค่ว่าเราถอยกันคนละครึ่ง
มันจบไว้ที่ห้าหมื่นคุณผิงก็เลยลดมาเหลือสองหมื่นห้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
แต่คือแต่คือสังคมก็ถามว่าทำไมต้องถึงสองหมื่นห้า
สิ่งเดียวที่คิดเลยก็คือมันจะต้องเป็นจำนวนที่มากพอ
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้

เหตุการณ์เนี้ยเพราะเห็นว่าเพื่อพ่อแม่เขาเดือดร้อนจริงจริง
พ่อแม่เขาแบบเสียเงินกับการกระทำของเขาจริงนะ
อยากจะให้เด็กหลายคนที่อาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่
หรืออยากจะทำเขาก็จะถอยล่ะ
ทำจริงเจ็บจริงนะตอนนั้นคิดแค่นั้น
ตอนนั้นคิดแค่นั้นเลยว่าโอเคเงินส่วนนี้ เราจะเอามาทำบุญ

ใช่ค่ะคือเงินแบบนี้เราจะก้าวเข้ากระเป๋าได้ยังไง

คือบางคนพอเห็นข่าวเห็นเรื่องนี้
ไปมองหรือว่าไปคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหอย่างนี้เจ้าของร้านไป กันโชคทรัพย์อะไรจากเด็กจากผู้ปกครองอะไรเขาหรือเปล่า
เรารู้สึกยังไงครับพอเห็น เสียใจเสียใจค่ะคือทุกๆคนตัดสินทั้งทั้งที่ยังไม่ได้รู้ความจริงจากเราเลยคือคือจะต้องบอกว่า ทุกๆคนเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้
แต่สิ่งที่ผิงพูดออกอากาศตอนเนี้ย ผิงพูดแบบนี้จริงๆต่อหน้าผู้ปกครองต่อหน้าคุณครูซึ่งผิงคงไม่กล้ามาโกหกต่อหน้ากล้องต่อหน้าประชาชนขนาดนี้
พูดจากความจริงใจอะค่ะเพราะมันเป็นความตั้งใจของเราจริงๆทางกฎหมายเนี่ย มันเป็นยังไงไม่รู้อะแต่ เราคิดว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีหนึ่งที่จะ ดัดนิสัยเด็กๆได้แล้วผู้ปกครองก็เห็นพ้องต้องกันว่าโอเคผู้ปกครองยังกระซิบด้วยซ้ำบอกว่าน้องผิงอย่าบอกอย่าบอกเด็กนะ ว่าว่าผิงอะลดให้เหลือ สองหมื่นห้าพัน ให้บอกเขาไปเพราะแม่จะบอก ครับ
ว่าเนี่ยวันนี้เสียมาห้าหมื่นเข็ดหรือยัง ใช่เราก็โอเคเรารู้กันนะอยากให้ทุกคนรู้ว่าทำจริงแล้วเจ็บจริงนะให้เข็ดให้หลาบนะอย่าเอาความกล้าในไปในทางที่ไม่ดีอะไปทำเรื่องอื่นๆที่มันร้ายแรงกว่านี้นะเพราะ ผลที่ตามมามันเจ็บ มันอืม เดือดร้อนเดือดร้อนทั้งเราเดือดร้อนทั้งพ่อแม่ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุขเลยจุดประสงค์ของเราจริงๆคือเรื่องนี้ค่ะ
คือน้องหกเนี่ยที่คุณ พ่อเขามองว่าไม่เป็นธรรม แล้ว ก็ยังไม่ได้คุยกันด้วยคุณพิงเจ้ายังไงต่อดีครับ ค่ะ ค่ะ อันดับแรกต้องถามเขาอะค่ะว่าเขามาคุยกับเราหรือยัง เขาบอกว่าเขาไม่เป็นธรรมแล้วความเป็นธรรมของเราล่ะชื่อเสียงเราล่ะเราโดน ประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่รู้ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้รับรู้เจต
โรงเรียนอีกในมุมของโรงเรียนอีกคือมีคอมเม้นท์หลายคอมเม้นท์ที่พูดแม้กระทั่งว่าโรงเรียนได้กี่เปอร์เซ็นต์จากเหตุการณ์นี้ซึ่งเราก็แบบ
เกรงใจโรงเรียนมากๆ หาว่าเจ้าของร้านไปเรียกจากผู้ปกครองเด็กเขาเนี่ยแล้วเอาไปแบ่งให้กับโรงเรียนหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ยืนยืนยันว่า ไม่มีใช่ไหมครับอย่างนี้ โรงเรียน ใช่ค่ะคือมันเป็นเรื่อง ที่ ไม่มีค่ะแม้แต่เราจะเอามาใช้เองเรายังไม่คิดเลยเรายังประกาศกล้องกับทุกคนว่าไปทำบุญกันนะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะเงินก้อนนี้

เราก็คิดซะว่า เรามาร่วมกันทำบุญ เอาเงินตรงเนี้ยไป เอาเงินก้อนเนี้ยไปทำบุญด้วยกัน ทนายเกิดผลครับคิดว่าทางออกเรื่องนี้ เป็นยังไงดีครับ มันคงไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะ ในเมื่อผู้ปกครองทราบปัญหาแล้วทางออกที่ดีที่สุดมันก็ต้องเป็นการป้องกัน เป็นการป้องกันเด็กและอบรมเด็กอะครับ อันนี้หมายถึงถ้าถ้าเป็นน้อง น้อง คนที่หกที่คุณพ่อ เขายังน้องหก ทุกทุกคนอะครับทุกคน

ร้านเขาไปแจ้งความอย่างนี้ได้ไหมครับถ้าแจ้งความคนเดียวเลยเด็กเด็กคนที่หกอย่างเงี้ยครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการกระทำความผิดร่วมกัน นะครับถ้ามีการแจ้งความกันและเป็นคดีอาญาที่มันยอมความไม่ได้ เมื่อถ้าเรื่องมันถึงโรงพักแล้วมันก็ต้องส่งฟ้องทั้งหมด ส่งฟ้องทั้งหมดแต่ศาลจะลงโทษไม่ลงโทษ

ยังไงคือ วันนี้เรา เรายอมรับค่ะเราเราเรายอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทุกคนเลยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดยังไงก็ได้แต่ก่อนที่จะคอมเมนต์ออกไปในสาธารณะ คือช่วยช่วย ช่วยวิเคราะห์แล้วก็แล้วก็ให้เกียรติให้เกียรติทางโรงเรียนให้เกียรติตัวเจ้าของร้านค้าอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงอะไรที่มันเกินเลยก็
สำหรับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจมาเยอะมากก็ต้องต้องขอขอบคุณเลยจริงๆขอบขอบคุณทุกๆคนที่ ที่เห็นถึงความจริงใจค่ะแต่ทุกคนที่ตำหนิก็ก็รับฟังเหมือนกันค่ะ อ่าครับ ครับ
ผมเวลาหมดเลยฮะวันนี้ยังไงรอคุยกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผิงครับขอบคุณทนายเกิดผลด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ เปิดปากกับภาคภูมิพรุ่งนี้งดหนึ่งวันนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป